หากเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ก็คงจะไม่กล้าที่จะอนุมัติจัดซื้อยุทธปกรณ์ของกองทัพมากมายนะครับ
ขณะที่ฝ่ายบริหารเองยังคงยืนยันครับว่า
เป็นการจัดซื้ออย่างโปร่งใส
เพื่อมาทดแทนของเก่าที่ใช้มานานหลายสิบปี
สิ่งที่รัฐบาลชุดนี้ได้อนุมัติให้กับบรรดาเหล่าทัพจัดซื้อไปแล้ว
มีอะไรกันบ้างไปทบทวนพร้อมกันจากรายงานนี้ครับ
เครื่องเพื่อใช้เคลื่อนย้ายกำลัง รัฐบาลภายใต้การบริหารของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ยังคงให้ความสำคัญกับการจัดหาอาวุธยุทธโปรกรณ์
เพื่อมาเสริมสัญญานุภาพให้กับกองทัพอย่างต่อเนื่อง
ตามกรอบวงเงินกว่า แปดพันแปดร้อย ล้านบาท
เป็นงบผูกพันสามปีให้กับกองทัพอากาศ
จัดซื้อเครื่องบินฝึกซ้อมขับไล่ฆ่าศึกจากประเทศเกาหลีใต้
ขณะที่ระยะที่สามเตรียมจัดซื้ออีกสี่ลำตามแผนที่วางไว้
เชื่อว่าทั้งหมดจะได้รับการอนุมัติภายใต้รัฐบาลชุดนี้
ส่วนอีก หก ลำจะซื้อในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพัน
เช่นเดียวกับกองทัพเรือที่ได้รับการอนุมัติให้จัดซื้อเรือดำน้ำ
อย่างเงียบๆจากการประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่าน มาคณะ รัฐมนตรีก็ได้มีมติถอนเรื่องน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน